มีประชาชนที่เขาเป็นผู้ชายเขาบอกว่า
เขาถูกเรียกตรวจ
ที่ด่านแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วเขาก็ถือโทรศัพท์มือถือในการถ่ายคลิปการตรวจครั้งนี้ไว้ด้วย
แต่ไม่ได้ถ่ายไปที่หน้าของตำรวจนะ

แต่ตำรวจเห็นตำรวจก็ถามว่า
ถ่ายทำไมถ่ายอะไร
และที่สำคัญเวลาที่ตำรวจขอตรวจฉี่

และเป็นคำถามว่าน้ำเสียงแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้

เราก็ดูเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
นี่ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งด่านตรวจสิ่งผิดกฎหมายและก็สุ่มตรวจปัสสาวะ เจ้าของคลิปเป็นคนหนึ่งที่ถูกเรียกตรวจปัสสาวะ และได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเพื่อความบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าเกรงว่าจะถูกกลั่นแกล้งนะ แต่ตำรวจก็มาถามว่าถ่ายอะไร

ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

แล้วก็ยังติติงคนถ่ายคลิปไว้ด้วย
บอกว่าถ้าบริสุทธิ์ใจก็ไม่ต้องกลัวสินะครับ

พากษ์วิจารณ์น้ำเสียงของตำรวจตรงที่ว่าเนี่ย
ผมมีอำนาจให้คุณฉี่คุณก็ต้องฉี่นะฮะ
ผมก็ไม่รู้นะว่าในคลิปเขาน้ำเสียงเป็นแบบไหนนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทเกียรติพงศ์กรมขุนทศ
สารวัตรป้องกันปราบปรามสพนขามบอกว่า
เป็นการตั้งด่านตรวจสิ่งผิดกฎหมายตามปกติ
แล้วก็สุ่มตรวจปัสสาวะเฉพาะบุคคลต้องสงสัย
ในวันเกิดเหตุก็ปล่อยตัวชายเจ้าของคลิปไป
เพราะไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ
วอนให้ประชาชนได้เข้าใจการทำงานของตำรวจ
พร้อมขอโทษประชาชนที่ตำรวจในวันนั้น
อาจจะพูดจาด้วยน้ำเสียงเช่นนั้นนะครับ
ทั้งนี้การถ่ายคลิปเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่พึงกระทำได้
หากไม่ขัดขวางเจ้าหน้าที่หากนำไปโพสต์บิดเบือน

ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อเจ้าของคลิป
เพื่อสอบถามข้อที่จริงแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ